คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ที่สระบุรีค่ะมีคนไปพบศพหญิงสาวนะคะ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ยห่อศพเอาไว้หมกอยู่ในห้องพัก

เนี่ยค่ะตำรวจตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะคะ
นี่คือห้องเช่านะคะ แห่งหนึ่งนะคะที่ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ศพผู้หญิงเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าห่มสภาพศพไม่สวมเสื้อนะคะ
กางเกงขาสั้นสีเลือดหมูแล้วก็มีบาดแผลช้ำที่ใบหน้าหน้าผากด้านขวาเนี่ยมีบาดแผลเหมือนถูกของแข็งตีค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวทองสุกนะคะหรือว่านางสาวแนน
เป็นคนจังหวัดลำปางคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
แล้วในห้องเช่าตอนที่ตำรวจเข้าไป
ก็คือข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
พบเศษกีต้าขวดเหล้าใส่อยู่ในถุงปุ๋ยสีฟ้า
อยู่หน้าห้องเช่าเนี่ยค่ะอยู่ในนี้นะคะ
นายนัทพลเพื่อนข้างห้องเล่าบอกว่า
ผู้เสียชีวิตพักอยู่กับสามีชื่อว่านายเบสหรือนายอลงกร
ก็มาเช่าห้องอยู่ตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาต้นเดือน
แล้วเมื่อวานตอนเย็นเขาเห็นในเบสกับผู้ตายมีปากเสียงกัน
ในเบสเองเนี่ยนะคะเตะผู้ตายหลายครั้งหน้าห้องนี่แหละ

ในเบสหลังจากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่ไหน
ทางภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีค่ะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นแฟนของผู้ตายนี่แหละนะคะ
ทราบว่ามีอาชีพเก็บเงินกู้แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันบ่อย
เมื่อวานนี้ถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายกัน
ตอนนี้ก็สั่งให้มีการติดตามตัวแล้วนะคะ
ดูจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ขี่รถผ่าน
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วค่ะ
สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจับได้ที่อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
และตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างนำตัวไปสอบสวนค่ะ
นี่นะคะนี่คือล่าสุดที่ได้รับรายงานเข้ามานะคะ